คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่น้ำใจคนบันเทิงกันบ้างนะคะ
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเจ้าเก่าคนดีคนเดิมของเรานี่แหละค่ะ
ขอแบ่งปันน้ำใจนะคะให้กับพี่น้องชาวซอยอินธรรมระสิบค่ะ

โดยการซื้อขนมของบริจาคต่างไปใส่ในตู้ปันสุก
พร้อมกับโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ให้คนที่เดือดร้อนเนี่ยสามารถมาหยิบไปทานได้เลย
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยข้อความชวนหัวเราะค่ะว่าแบบขำอะนะ
จัดไปเบาถ้าถูกรางวัลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน
จะจัดหนักเลยครับท่าน แบบนี้นะคะ
ซึ่งเหล่านักเสี่ยงโชคค่ะรีบถามทันทีว่า
พี่มีเลขเด็ดในดวงใจแล้วหรือยังเออนะคะ
ใจเย็นก่อนละค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวใกล้วัน
เดี๋ยวเจ้าพ่อมนศิษย์น่าจะโพสต์บอกอีกทีแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ใจเย็นใจเย็นรอกันอีกนิดนึงนะจ๊ะแต่นี่เลยค่ะไม่ต้องรอนะคะ
ต้องยกให้กับนางฟ้านอกจออีกคนนึงของวงการ
สำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดค่ะเรียกว่างานบุญงานกุศลต้องมานะ
งานเพื่อสังคมเนี่ยไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย
เมื่อวานนี้ค่ะก็เลยยกครอบครัวมีทั้งคุณแม่น้องสาวน้องชาย
รวมไปถึงหวานใจด้วยอย่างสารวัตรหมีนะคะ
เดินทางไปร่วมบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ
ซึ่งนับว่าเป็นการทำบุญใหญ่ก่อนถึงวันเกิดของเธอในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
แล้วก็อย่างที่เราทราบกันคุณผู้ชมยิ่งมีโรคระบาดคนยิ่งกลัว
ไม่กล้าที่จะไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลค่ะ
ทำให้เกิดภาวะคลังขาดแคลนเลือดนะคะ
แพนเค้กค่ะก็เลยขอเป็นตัวอย่างว่าทุกขั้นตอนเนี่ยปลอดภัยไร้กังวลแน่นอน
ใครที่มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะเธอก็อยากให้ออกมาช่วยกันบริจาคเลือดค่ะ
เพื่อเป็นการช่วยต่อชีวิตให้กับคนอื่นด้วยนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นการทำความดียกครอบครัวไปเลยนะคะ
สาวแพนอายุสามสิบเอ็ดแล้วนะแต่หน้ายังใสกิ๊งอยู่เลยอะ